อยากให้ท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดในสี่แยกแห่งหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี
ดูนะฮะให้ดูภาพก่อนนะครับตรงนี้นะฮะ
จะเห็นว่ารถกระบะคันนึงเนี่ยขับมา เราชี้ผู้เสียชีวิตไว้ตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูตรงนี้นี่ นี่เป็นรถพยาบาลนะฮะรถฉุกเฉิน
คือต้องบอกว่าโชคร้ายจริง มีภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ
รถกระบะคันนี้ขับมาคนขับเนี่ยเป็นผู้ชาย
ซึ่งอยู่ตรงจุดใกล้ใกล้สี่แยกตรงนี้พอดี
สี่แยกแถวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเป็นแยกวัดใจ
มันก็คือภาพอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาบนถนนแล้วจะเลี้ยวขวา
ถ้าดูจากมุมนี้น่าจะเลี้ยวขวา
รถพยาบาลเนี่ยเขาไปส่งคนไข้มากำลังจะกลับ
พุ่งมาชนกันที่กลางสี่แยก
แล้วรถตู้พยาบาลเนี่ยรถฉุกเฉินเนี่ย
ทำให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิต
โอ้โห

โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงเนาะ

ลูกหลานครอบครัวของผู้ตายเขาออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม

ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเขา
ทุกผู้ชมดูอีกมุมหนึ่งมุมแรกเลยนะฮะ

อ่ารถกระบะคันนี้มา

แยกวัดใจมันเกิดอะไรแบบนี้บ่อยเหมือนกันนะ

จอดรถแล้วเดินลงไปกดเงินเมื่อกี้เอง

รถพยาบาลเนี่ยรถตู้พยาบาลเนี่ย

กระบะที่เลี้ยวขวาเนี่ยท่านผู้ชมครับ
คนที่ขับมาเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นชายอายุแค่สิบหกปี
หลังจากเกิดเหตุคนก็วิ่งมาช่วยกันใหญ่เลย
เขาถูกอัดกระแทกเข้าไปแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ทีนี้ค่ะเราตามเรื่องให้นะคะคุณผู้ชม
เราส่งคุณวิรยุทธ์ทีมข่าวของเราไปคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิต

บอกว่าผู้เสียชีวิตคือนายประเสริฐพุ่มฉลาวอายุหกสิบปี
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบหกกุมภาพันธ์
ใกล้สี่แยกตามภาพที่ให้ดูเมื่อสักครู่เลย
ครับรถกระบะเลี้ยวขวาแล้วเหมือนกับตัดหน้ารถพยาบาล
ขับมาทางตรงด้วยความเร็ว
รถพยาบาลเลยเสียหลักไปชนคุณพ่อของเธอ
ตอนแรกคือบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่สุดท้ายคือเสียชีวิต

ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ไปคุยกับคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ที่สพเมืองราชบุรี
รถกระบะเป็นรถของผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
แต่อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่นี้

ใช่ค่ะเป็นรถของผู้ใหญ่บ้านแต่เด็กอายุสิบหกอะขับ โอ้โห
ส่วนรถพยาบาลในรถมีแค่เจ้าหน้าที่ขับรถกับนางพยาบาล
ไม่มีผู้ป่วยครับช่วงเกิดเหตุไม่ได้เปิดไซเรนนะคะ
ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่า

อันนี้ลูกสาวของผู้เสียชีวิตตั้งข้อสังเกตว่า
รถตู้ของโรงพยาบาล
ไม่ได้รับส่งผู้ป่วยหรือคนเจ็บอะไร

เพราะว่ามาตรงสี่แยกนี่ดูเหมือนแทบไม่ได้เบรกเลยมั้ง

ทำไมถึงปล่อยให้เด็กอายุสิบหกมาขับรถกระบะ

ตั้งข้อสังเกตกับรถคู่กรณีทั้งสองคันเลยค่ะ

เรื่องต้นนะคะลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า

ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีตามกฎหมาย

ทางคู่กรณีทั้งทางโรงพยาบาลทั้งทางรถกระบะ

ก็เลยยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรกันเลย
ได้มีการชาปนกิจคุณพ่อไปแล้วเมื่อวานนี้
ส่วนสาเหตุที่นำคลิปจากกล้องวงจรปิด

และกลัวว่าคดีจะล่าช้าค่ะ

ว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดว่าคนขับรถเนี่ย
เด็กเนี่ยต้องอายุสิบแปดปีและมีใบขับขี่

ไม่ว่าถนนเส้นนั้นจะไม่ใช่ถนนในกรุงเทพ

เพราะว่าด้วยวุฒิภาวะของเด็กแล้ว
การตัดสินใจของเขามันไม่ได้เหมือนแบบผู้ใหญ่
เพราะฉะนั้นมันก็เกินมันก็เลยเกิดเหตุแบบนี้ได้
แล้วก็บริเวณทางร่วมทางแยกค่ะ

ไม่ใช่แบบคุณจะไปคุณก็ไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะการพลาดครั้งเดียวเนี่ยมันก็ทำให้ผู้อื่น
ที่ไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรเลยเนี่ยเสียชีวิตได้อะค่ะ
เข้าใจว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดขึ้นหรอกค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารถพยาบาลเนี่ย
ในเมื่อคุณไม่ได้มีผู้ป่วยฉุกเฉิน
คุณก็ต้องขับในความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุค่ะ
ที่บริเวณแยกเขาหัวคนตำบลน้ำผู้อำเภอเมืองราชบุรี
เป็นแยกวัดใจไม่มีสัญญาณไฟจราจร
แต่ก็แยกใหญ่นะคะเป็นแยกใหญ่ที่เป็นแยกวัดใจ

ทีมข่าวได้คุยกับคนขับรถกระบะค่ะ

ด้วยความเป็นเยาวชนต้องใช้เป็นนามสมมุติ

มอสบอกว่าวันเกิดเหตุไปรับจ้างติดไฟในงานศพ
ขับรถของผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นในจ้าง
พอขากลับมาถึงตรงแยกอะ
กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน ครับ
รถพยาบาลพุ่งมาชนเขายืนยันว่าเปิดไฟเลี้ยว
อันนี้เป็นประเด็นที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะ

เปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่าคุณผู้ชมลองดูอีกที

แต่น้องมอสนามสมมุติวัยสิบหกบอกผมเปิดไฟเลี้ยวแล้ว
หรือเปิดแล้วมันเห็นได้แค่นี้เหรอ

เพราะว่ารถก็ต้องยอมรับว่ารถมันก็เก่ามากอะใช่ไหม

และน้องมอสนามสมมุติที่ขับกระบะบอกว่า
ผมไม่ได้ขับตัดหน้ารถพยาบาลนะ
แต่รถพยาบาลขับเร็วมากและไม่ได้เปิดสัญญาณไซเรนด้วย
ก็เลยมองไม่เห็นแล้วฝนตกถนนลื่น
รับว่ากังวลด้วยความที่อายุสิบหกไม่มีใบขับขี่แน่นอน

ด้านนายสปอร์ตเสือตะขบอายุสี่สิบปีพ่อของน้องบอกว่า

ก็รู้ว่าลูกชายจะต้องถูกดำเนินคดี
ก็รู้ว่าจะต้องโดนเรียกค่าเสียหาย

ไม่มีเงินจะมาชดใช้ค่าเสียหายจริง
แต่ทางผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเจ้าของรถ

พ่อบอกว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
พ่อตั้งข้อสังเกตว่า รถพยาบาลทำไมขับเร็วจัง
ทำไมไม่เปิดสัญญาณไซเรนถ้าจะขับเร็วขนาดนี้
ก็เข้าใจแหละว่าลูกชายพ่อก็อาจจะผิดด้วยประมาทร่วมหรือเปล่าไม่รู้
แต่ตั้งข้อสังเกตไปว่า มันก็ขับเร็วไปไหมสำหรับรถพยาบาล
ถามเขาเข้าไปหาเขาครับ แต่เขาบอกว่าเออ เขาผมถามเขาว่าติดคุกไหม แล้วก็ค่าเสียหายอะไรผมได้เสียไหม เขาก็พูดให้ผมฟังเขาว่าไม่ได้เสีย แต่เขาน่ะเขาบอกเป็นคนบอกเองว่าเออเขาจะรับผิดชอบทุกอย่าง

ค่ะ ต่อให้เปิดจะมองเห็นหรือเปล่า แวบไฟแวบ
โอ้โหนั่นไฟเลี้ยว เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกทีนะคะ
ด้านล่างฝั่งขวาของรถกระพริบกระพริบแบบนี้
แต่คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตอยู่ดีนั่นแหละว่าเป็นแยกวัดใจใช่ไหมคะ
ไม่มีสัญญาณไฟจราจรแต่ก็มีทางมาลายอืม

แยกวัดใจทุกแยกก็ต้องหยุดนิดนึงก่อนจะจะเลี้ยวหรือจะตรงหรือจะอะไร
เพราะด้วยความที่มันไม่มีไฟ อืม ต้องหยุดกันหมดนั่นแหละ
คนจะเลี้ยวก็ต้องหยุด ใช่ค่ะคนจะตรงก็ต้องหยุดอยู่ดีค่ะ
ใช่ส่วนสภาพความพร้อมของรถอันนี้ก็สำคัญนะ
เนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าไฟเลี้ยวคุณแทบมองไม่เห็นเลย

แล้วยิ่งฝนตกฟ้ามืดอย่างนี้
ส่วนกระบะก็นั่นแหละรถพยาบาลก็นั่นแหละก็

ต่อให้จะบอกว่าก็ไม่เห็นว่าจะมีรถจะเลี้ยวนี่

ทีนี้ทางฝั่งกระบะแล้วใช่ไหมค่ะท่านผู้ชมครับทางฝั่งของรถพยาบาลเราก็ถามความคืบหน้าให้นะฮะ
ว่าใครผิดใครถูกอย่างไร แต่ฟังทางผู้ใหญ่บ้านเจ้าของรถกระบะก่อน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า กระบะคันที่เกิดเหตุเนี่ยของผู้ใหญ่จริงนะ
เราโทรศัพท์ไปคุยด้วยนะฮะ แต่ตอนเกิดเหตุมอสเนี่ย เอาไปใช้
ซึ่งผู้ใหญ่บอกว่าเอาไปใช้โดยที่ผู้ใหญ่ไม่รู้

ใช่ไปรับจ้างทำงานให้กับผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ

มารู้เรื่องก็คือเกิดเหตุขึ้นแล้ว

ไอ้ไอ้เด็กอายุสิบหกนี่มันเอาไปหรือไง ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้ผมไปรอพระผมไม่ได้อยู่บ้านเลย คือเราไม่รู้เรื่อง
คือเด็กมันเอารถไปเอง อ่าทำนองนั้นอะ

เจ้าของรถเขาไม่รู้เรื่อง
คือถ้าเจ้าของรถอนุญาตให้คนไม่มีใบขับขี่อายุ
ยังไม่ถึงทำใบขับขี่ด้วยเอาไปขับอะไรพวกนี้เนี่ย
อันนี้มันจะมีความผิดอยู่ด้วยนะใช่ไหมนี่เจ้าของรถกระบะเขาไม่รู้เรื่องนะ
เขาไม่อยู่บ้านเนี่ยแล้วบอสเอาไปขับได้ยังไงก็ไม่รู้
นี่ผู้ใหญ่เขาบอกกับเราอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องของรถพยาบาลของโรงพยาบาลบ้านคานะฮะ
เราตรวจสอบไปเนี่ยพบว่าทางต้นสังกัดบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรถ
ที่ขับรถมาเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนของพนักงานสอบสวน
แล้วทางสาธารณสุขจังหวัดรัชบุรีก็ต้องสอบสวนข้อเท็จจริงด้วย
ทางอาญาตำรวจก็ว่าไปส่วนทางวินัยเนี่ยเดี๋ยวทางสาธารณสุขกับทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะว่าไป
ทางคดีนะครับพันธมตเอกธานินฉัดเจริญพรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งตอนนี้รักษาราชการแทนภูมิกับการสพเมืองรัชบุรีบอกว่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุแล้ว
ได้สอบปากคำพยานบุคคลแล้วได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
แล้วนำตัวเจ้าของรถกระบะเด็กสิบหกปี
ที่เป็นคนขับรถมาสอบปากคำเบื้องต้นแล้ว
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าของรถกระบะยอมรับว่าเขาคือเจ้าของรถค่ะ
แต่ก็เหมือนกับที่บอกกับเราก็คือเขาไม่รู้เรื่อง

ที่เหลือก็ต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไป
ขณะเดียวกันในส่วนของรถพยาบาลเนี่ย
ก็ต้องสอบปากคำคนขับรถกันต่อไป

ว่าใครผิดใครถูกแต่แน่นอนว่ามีคนตาย

ขนส่งนะครับบอกว่าถ้าดูจากหลักฐานในภาพในกล้องวงจรปิด
ถือว่ารถกระบะเนี่ยมีความผิดตามพรบจราจรทางบก
ก็คือฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรเขตปลอดภัยที่พื้นทาง

ขับรถล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถ

กลับรถหรือเลี้ยวในขณะที่มีรถอื่นสวนมาในระยะน้อยกว่าหนึ่งร้อยเมตร

อาจจะมองว่าทางรถพยาบาลเขาอาจจะไม่ชะลอไม่หยุด
แต่เขามาทางตรง แล้วก็ฝ่าฝืนกลับรถในเขตปลอดภัย ค่ะ
และฝ่าฝืนขับรถเข้าไปในเขตปลอดภัย
อันนี้คือทุกข้อที่ทางขนส่งทางบกเนี่ย
จะเปรียบเทียบปรับคนขับรถกระบะคันนี้นะฮะ
เหลือก็ต้องรอฟังทางตำรวจเขาสรุปคดีต่อไป
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะมากจริง
แต่น่าสงสารผู้ที่เสียชีวิตมากนะฮะน่า เห็นใจท่านมากนะครับ ใช่